ค่ะแน่นอนว่าโควิดมันส่งผลกระทบไปทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นดาราพ่อค้าแม่ขายหรือใครก็ตามนะคะ
โดยเฉพาะคนที่มีธุรกิจเนี่ยโอ้โหหลายคนบอกว่าพังไม่เป็นท่าค่ะ
อย่างอเล็กธีรเดชเนี่ยนะละครเนี่ยละครมีออนแอร์ให้ดูอยู่
ก็จริงนะคะโอ้โหละครหลายคนชื่นชอบเหมือนกันนะ
แต่ชีวิตจริงเนี่ยนอกจากเป็นดาราแล้วเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกัน
ถ้ายังจำกันได้นี่นะคะคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งเปิดร้านอาหาร
เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองโอ้โหจังหวะพอดีพอดีนะฮะ
ก่อนโควิดระลอกล่าสุดจะระบาดหนักถึงทุกวันนี้ค่ะ
เล็กบอกว่าก่อนตัดสินใจเปิดเอาจริงก็วางแผนรับมือไว้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ไม่คิดว่าหลังจากเปิดเนี่ยสถานการณ์โอ้โหยิ่งกว่าโดนแจ็คพอร์ตอีก
เจอหนักขนาดนี้ปรับตัวสู้กันไปรายวันกันไปค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับเลยว่าในฐานะผู้ประกอบการ
วิกฤตนี้หนักเอาเรื่องจริงคือทั้งตัวเขาแล้วก็หุ้นส่วน
เอาจริงก็พอมีเงินทุนหมุนเวียนสำรองเอาไว้ระดับหนึ่ง
แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมก็เดือดร้อนค่ะ
ถ้าทุกอย่างยังไม่ดีขึ้นสามเดือนหลังจากนี้
อาจจะต้องวางแผนกันอีกครั้งค่ะ

เล็กเปิดร้านตรงแถวศรีลม

การที่เราจะไปขายแบบเอาโบชัวร์ไปแจก

เข้ามาซื้อที่ร้านได้อย่างเดียวเลยเราก็เลยต้อง ออกโปรโมชั่น
หรือว่า หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะออนไลน์ ออนไลน์เยอะขึ้น
คือเราก็ยังพอไปได้ครับผมแต่ว่า
แต่ว่าด้วยความที่มันเพิ่งเริ่มด้วยนะเรายังมีทุนที่สำหรับ ที่สำหรับดำเนินธุรกิจ
ไว้ต่อได้อยู่อะแต่ว่าเราเพิ่งเริ่มไง
แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ไปอีกเรื่อยมันก็ต้องมาคิดกันอีกทีครับ
คือฟังแล้วก็น่าหนักใจนะคุณผู้ชมนะเพิ่งเริ่ม

ทุกวันรายวันแบบนี้ช่วยเหลือพนักงานแล้วก็โอ้โหไม่รู้จะเป็นยังไงนะ
พอเพิ่งเปิดปุ๊บปิดปั๊บเลยอะยังไม่ได้ทันขายเลย
คือเอาง่ายกำไรมามันไม่พอหรอก

เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมนึกถึงท่านหนึ่งเลย

ก่อนหน้านี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนเพิ่งไปทำข่าวนะคะพี่เจเน็ตเขียว
เอาเงินก้อนสุดท้ายเก็บเงินก้อนสุดท้ายจริงเนี่ย
โอ้โหย่านนั้นเนี่ยคนเยอะมากนะคะ
ร้านของพี่เขียวเนี่ยอยู่ที่ซอยวัดลาดประดุกนะคุณผู้ชมเปิดได้มาแค่อาทิตย์เดียวนะคะ เจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือ
เจอมาตรการเข้มห้ามทานในร้านค่ะตอนนี้สถานการณ์นะคะต้องบอกว่าโอ้โห
เอาใช้คำนี้เลยมันย้ำแย่จริงนะคะพี่เจเน็ตเขียวนะคะ
วีดีโอคอลพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศในร้านให้ดู
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูเหงามากเชอรี่พลอยไม่มีคนยกโต๊ะเก็บหมดเลยแบบนี้เลยค่ะ
พี่เจเน็ตนะคะตัดสินใจปิดร้านไปสองวันแล้วค่ะ
เพิ่งกลับมาเปิดเมื่อวานนี้เองค่ะ ตอนที่เราโทรไปเกือบครึ่งวันแล้วนะคะ
พี่ซีเน็ตบอกว่ายังไม่มีคนไม่มีลูกค้าเลยขายไม่ได้สักบาทค่ะ
ไม่มีซักออเดอร์เลยคุณผู้ชมพี่เจเน็ตบอกเลยนะคะว่าร้านก๋วยเตี๋ยว
ปกติลูกค้าเขาจะชอบกินแบบมานั่งกินในร้าน เส้นเอยน้ำเอยมันสดสด อ่า

แต่ว่าพอซื้อกลับบ้านแบบนี้มันไม่มีลูกค้าตอนนี้หยุดขายก๋วยเตี๋ยวไปเลยนะคะ
เพราะว่ามันไม่คุ้มค่าแก๊สค่ะอันนี้เป็นแฟมภาพก่อนหน้านี้คุณผู้ชม
ก็เลยหันมาขายยำกับส้มตำไปก่อน
ถามว่าท้อไหมพี่เขียวหยิบจับอะไรแบบ
คือก้อนสุดท้ายแล้วมันยังโดนแบบนี้
พี่เขียวบอกว่าพี่สู้นะพี่ขอกัดฟันสู้ค่ะ

มันต้องท้อทุกคนอยู่ตอนเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้ขายไม่ได้มันก็มันก็ประสบปัญหาเดียวกันให้เขารู้ว่า เราก็เจอเหมือนกันเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เราก็ไม่มีอะไรที่จะทำอย่างนั้นมัน

มันลำบาก มันลำบากทุกคน
คนมันคนมันต้องดำเนินต่อไปอะชีวิตอะมันแทบจะอยู่กันไม่ได้แล้วอะมันก็ต้องมันก็ต้องตามที่ผู้ใหญ่เขาว่าไง
เข้ามาเลยหวยก็ยังขายอยู่ คือพี่สัมภาษณ์ไปก็ คือ
ก็สงสารแกคุณผู้ชมที่เห็นด้านหลังน่ะเสื้อดำคือคนรอล้างจานอะ

ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเพิ่งไปถ่ายรายการนะ

พี่เจเน็ตเขียวเนี่ยขายกระเป๋าแบรนเนมทุกใบ

แล้วก็ประกาศขายบ้านกะตั้งต้นชีวิตใหม่
มันสุดเลยอะโควิดรอบนี้มันหนักมาก หลายคนบอกว่าแบบสู้ๆมีบางคนก็บอกว่าตอนนี้คนไทยใช้คำว่าสู้ๆ
เปลืองมากแต่เรื่องจริงก็คือต้องสู้ ต้องสู้อย่างเดียวค่ะท้อไม่ได้นะคะนาทีนี้ค่ะเหมือนกับนักร้องหนุ่มคนนี้
ซึ่งในช่วงที่ยากลำบากแบบนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคือเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ข้อความที่พนักงานในร้านส่งมาหาเพื่อแสดงความห่วงใย
ที่เจ้านายขาดรายได้ในช่วงนี้เขาบอกว่ายินดีนะพี่บอยที่จะลดเงินเดือนพนักงานทุกคนเพราะพวกเราเนี่ยอยากจะช่วยแบ่งเบาภา
ระเพราะว่าอย่างนี้อันนี้คือพนักงานส่งมาหาพี่บอยนะ ซึ่งทางพี่บอยเองก็ได้ตอบกลับพนักงาน ด้วยการแสดงความขอบคุณที่พนักงานทุกคนเห็นใจ
แต่เจ้าตัวก็รับรู้ว่าทุกคนเองก็มีภาระมีครอบครัวที่ต้องดูแลก็เลยขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
อันนี้คือเรื่องจริง ไหวเนี่ยคือชื่อเพลงพี่พี่บอยนะแต่มันเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่นี่คือชีวิตจริง ชีวิต
ต้องไหวแล้วนาทีนี้นะคะซึ่งก็มีเพื่อนในวงการและแฟนนะคะเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของพนักงานเยอะแยะมากมาย
เอาจริงนะคุณผู้ชมนาทีนี้เนี่ยมันเหมือนแบบคำพูดเล็กน้อยแบบนี้มันต่อลมหายใจมันเป็นกำลังใจให้กับเจ้านายได้ดีเลยนะตอนนี้
แต่พนักงานเขาน่ารักนะเขาประชุมกันก่อนนะเขามีการพูดคุยกันก่อนนะคะที่แบบว่าจะให้แบบเจ้า

คือเป็นกำลังใจให้จริงนะคะมันต้องผ่านพ้นไปแหละ
ใช่แต่พี่ปอยเองก็ยืนยันนะว่ายังโอเคอยู่ยังไม่ได้แบบลดเงินดงเงินเดือนอะไร
ใช่ค่ะยังพอใจไหวอยู่ก็สู้กันต่อไปนะคะคุณผู้ชมนะ
พอยังจำคนที่พูดคำนี้ได้ไหม

ต้องค่ะอาจารยิ่งศักดิ์นี่แหละค่ะหลายคนบอกเลยว่าถ้านึกเรื่องอาหารกูรูตัวแม่ต้องยกให้อาจารย์
แต่บอกเลยว่านาทีนี้กูรูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหมือนกันนะคะ
ต้องปิดโรงเรียนไปก่อนนะฮะรั้นต่อไม่ไหวจริง
ถ้าจะเปิดสอนออนไลน์ก็ไม่มีใครสมัครเรียน
อาจารย์บอกว่าพูดตรงไม่มีคนมีเงินมาเรียนกันหรอกนะคะ
รวมไปถึงคนที่มาเรียนเนี่ยเขาก็ใจอยากจะเปิดร้านอาหาร
แล้วมาเรียนแล้วเปิดไม่ได้จะมาเรียนทำไม
มันก็เลยต้องปิดกันยาวกันไปแบบนี้ค่ะ
พอมาเจอมาตรการห้ามนั่งในร้านอีกก็ต้องปิดกันไปเช่นเดียวกันนะคะ
คืออาจารยิ่งศักดิ์เขามีร้านกาแฟเล็กไว้ด้วย
กะว่าจะลันธุรกิจต่างเล็กน้อยต่อไปไม่ได้เหมือนกันค่ะ

ก็เลยฝากคำถามคำถามหนึ่งถึงคนที่เกี่ยวข้องนะฮะ
จะเป็นอะไรนั้นไปฟังอาจารยิ่งศักดิ์กันเลยค่ะ
เครียดสิคะเครียดเพราะว่าตัวเองเป็นคนต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่น
ผู้ปกครองที่ทำมาหากินที่เกี่ยวกับธุรกิจอาหารบาง

พ่อแม่ทำมาหากินไม่ได้ลูกเต้าจะมีกระจิกกระใจเรียนหนังสือยังไง
มีอะไรดีมอบให้กับประชาชน
และทำให้พวกเราเกิดความสบายใจ

ก็เอาเป็นว่าใครที่รับผิดชอบในส่วนต่างเนี่ยนะคะ
ต้องดูแลทั่วถึงกันหน่อย